ยังอยู่ที่เรื่องของรถครับแต่คราวนี้เมาแล้วขับ
รถเก๋งเมาแล้วขับแซงไม่พ้น
แซงไม่พ้นปั๊บไปชนท้ายรถกระบะครับ

เออเออเออเออหักไว้งี้

เมาแล้วขับกะไม่ถูกก็ต้องใช้หลังคา
หยุดรถแบบนี้แหละนี่แหละฮะ
ชนเป้งเข้าไปถลายฟืดฟืดฟืดเข้าไป

ขับตามมาปกติเลยในเลนซ้าย

พยายามจะแซงแต่มันไปเกี่ยวกันไง
พอชนปั๊บรถเก๋งพลิกคว่ำหลายตลบนะครับ
สุดท้ายหงายท้องล้อชี้ฟ้าจอดอยู่กลางถนน
คลิปดังกล่าวเพจควายหลุดถนนฮะ
นำมาโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความว่า

คนชนเป่าแอลกอฮอลสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

แต่พอมาเจอกล้องหน้ารถของคันหลังสุดท้าย

แล้วก็รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่ชาวเน็ตหลังจากดูคลิปนี้แล้ว

แนะนำให้เจ้าของรถกระบะไปแจ้งความไว้ก่อนเลย
เพราะทั้งถูกชนท้ายและคนขับคู่กรณีก็เมา

คุ้มไหมเมาแล้วขับเสียหายหลายแสน

กินดื่มจนเมาแอแล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับ